เรื่องที่บอกแล้วว่าทำให้ทุกคนเนี่ยขนลุกสู้ โอ้โหมาแล้ว
คนลุกสู้ที่ว่าสู้จริงเพราะว่าเขาพบกับต้นตะเคียนเนี่ย
สามต้นด้วยกันนอกจากว่าตะเคียนจะมาให้โชคให้ลาบแล้วนะคะ
เขาเจอข้าวของเครื่องใช้โบราณด้วยอ้าวน่าสนใจมากเลยคุณผู้ชม
ตามเราไปดูกันหน่อยว่าเจออะไรกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมดูภาพไปนะ
โอ้โหเห็นภาพก็ขนลุกสู้แล้ว นี่คือภาพของตะเคียนเก่าแก่เลยนะคะ
แล้วก็มีบรรดาข้าวของเครื่องใช้อะค่ะคุณผู้ชม เป็นข้าวของเครื่องใช้โบราณที่ถูกพบอยู่บริเวณลำห้วยประแดงพายนะคะ ครับ
บ้านท่าลาดตำบลศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านเขาเล่าถึงการขุดพบตะเคียนเก่าแก่
แล้วก็เศษกระเบื้องรวมไปถึงของใช้โบราณเหล่านี้ให้ฟังด้วย
เขาบอกว่ามีชายคนนึงนะเป็นคนขับรถแบ็คโฮ
มาบอกกับกรรมการหมู่บ้าน
บอกว่าเขาฝันคุณ
ฝันเห็นชายคนนึงรูปร่างใหญ่โตมาก
เหมือนยักษ์เลยอะค่ะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์แปดศอกอะ

ใช่ถูกต้องนะตามที่ชาวบ้านเขาเรียกกันแบบนี้
ฝันว่าคนนั้นมานอนทับ
ทับตัวเองทับจนอึดอัดจนหายใจไม่ออก
สุดท้าย สะดุ้งตื่นขึ้นมา ค่ะ
รุ่งเช้าค่ะเปิดออกมาดู
เฮ้ยบริเวณใบหน้าของเขาเป็นรอยเขียวช้ำ

เป็นจ้ำขึ้นมาด้วยความที่ตกใจมากเลย
ก็เลยรีบเดินทางไปหาหลวงพ่อไปที่วัด
เพื่อให้หลวงพ่อเนี่ยรดน้ำมนต์ให้
เขาก็เลยเชื่อแล้วว่าลำห้วยแห่งนี้นะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาลำน้ำเอาไว้แน่นอน อืม
หลังจากนั้นคุณผู้ชมทางกรรมการหมู่บ้าน

แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้กับร่างทรงได้ฟัง
พอฟังแล้วยังไงรู้ไหมคุณร่างทรงบอกเลยว่า ยังไงฮะ เป็นไงคะ
บริเวณลำห้วยแห่งนี้มีตะเคียนเก่าแก่ถูกฝังมานาน

นอกจากนี้นะคะตะเคียนแต่ละต้น เขามีชื่อเรียกด้วย

ต้นที่หนึ่งชื่อว่าสาวน้อยตะเคียนทอง
ต้นที่สองชื่อว่าไทยรุ่งอืม
และต้นที่สามชื่อว่าเจ้าขุนบุญมี
จากนั้นร่างทรงก็เดินทางมาชี้จุดเลย
ชี้เลยว่าตะเคียนที่จมอยู่ใต้ห้วยนี้อยู่ตรงไหนบ้าง

อีกวันหนึ่งทางคณะกรรมการหมู่บ้านพร้อมกับชาวบ้าน
นำรถแบ็คโฮมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมาขุดเลยค่ะ
เพื่อที่จะหาตะเคียนสามต้นตามที่ร่างทรงบอก
แล้วปรากฏว่าเจอจริงจริงอืม
สามต้นเลยอะ และเจอตะเคียนอย่างเดียวไม่พอ ชาวบ้านเขาพบเศษกระเบื้องโบราณอีกเยอะแยะมากมาย ครับ ยังไง
โอ้โห ขนลุกขนพองกันทั้งอำเภอ คุณ
คือมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเพราะว่าไม่เห็นไงเพราะว่าอยู่ในลำห้วย
อยู่ในลำคลองใช่ไหมแต่ชี้แล้วเป๊ะเลยนะ
ขุดเจอเลยอะสามต้นอย่างที่บอกไปจริงด้วย
หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเขาทราบข่าวการขุดพบตะเคียน
โอ้โหนี่มากันหมดเลยคุณค่ะ

เชื่อกันว่าต้นตะเคียนเนี่ยจะต้องมาให้โชคให้ลาบ
วิ่งไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะซื้อให้ทันหน่อยนะคะ

อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีในช่วงบ่าย
บ่ายสองเป็นต้นไปก็ติดตามกันไปทางไทยรัฐทีวีของเรา
แต่ก็ย้ำคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ

ให้ย้ำถึงคนดูที่เขาดูอยู่
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมสิครับน้องใบตอง
อันนี้ก็ย้ำเป็นประจำกันอยู่แล้ว
แล้วก็อยากจะย้ำคุณป้าว่าถ้ามือซ้ายไม่ถนัดมือขวาดีกว่า

ก็เป็นความเชื่อของคุณป้าเป็นความถนัดของคุณป้าด้วย
ฉันเชื่อว่าถ้าใครไปก็คงมีอะไรติดไม้ติดมือไปแบบนั้นแหละ
ติดแป้งไปติดแป้งไปทูบเทียนผ้าสามสีอะไรอย่างนี้ก็ติดกันไป

เรื่องของต้นตะเคียนเนี่ยขุดพบเจอกันบ่อยมาก ก็จริง เยอะหลายจังหวัด
หลายพื้นที่ พอเขาเจอแล้วเขาก็หาหาเลขกันแล้วต่อไปไม่แน่
ใจว่าต้นตะเคียนจะยังหาได้อยู่ไหมเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้
เลขแล้วนะ เราต้องใช้นักสัตว์แล้วต่อไปถ้าจะลุ้นลอตเตอรี่อะ เดี๋ยวเราต้องว่ากัน เอาทำไมอะคะคุณ

ต่อไปนี้เราจะไม่หาตัวเลขแล้ว
เราจะไม่เห็นตัวเลขเวลาถูเราจะไม่เห็นตัวเลข

นอกจากคณิตศาสตร์แล้วศิลปะก็ต้องใช้
จินตนาการสำคัญกว่าคำพูด